ที่ร้อยเอ็ดนะคะมีผู้หญิงอายุสามสิบสี่ปีคนนึง

คว้ามีดปอกผลไม้เนี่ยจ้วงแทงพ่อเลี้ยง
เข้าไปที่ลำคอจนเส้นเลือดขาดเสียชีวิตเลยนะคะ
สาเหตุเธอบอกว่าพ่อเลี้ยงพยายามลวนลามเธอมาหลายปีแล้ว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านหนองเศร้าในอำเภอกเกษตรวิสัยนะคะ
เมื่อวานนี้เองตำรวจเข้าตรวจสอบ
พบศพของนายสายันอุณหัดสาอายุห้าสิบห้าปี
นอนเสียชีวิตอยู่บนแคร่หน้าบ้านของเพื่อนบ้านค่ะ
มีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดเข้าที่ลำคอจนเส้นเลือดขาด
แล้วก็มีที่ชายโครงซ้ายและขวารวมสามแผลนะคะ

นางสาวสุดารัฐมนปริญญาอายุสามสิบสี่ปี
ยืนรอมอบตัวอยู่กับตำรวจ
นางสาวสุดารัฐเล่าให้ฟังว่าผู้ตายเป็นพ่อเลี้ยงของเธอเอง

ส่วนแม่ของเธอเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ที่ผ่านมาเธอกับพ่อเลี้ยงทะเลาะกันประจำค่ะ
เพราะว่าพ่อเลี้ยงพยายามที่จะลวนลามเธอตลอดเวลา
พยายามบังคับให้เธอร่วมหลับนอนด้วย
ปีที่แล้วกลางดึกมีวันหนึ่งพ่อเลี้ยงเมาเหล้ามา

แต่เธอตื่นขึ้นมาพบก็เลยแจ้งความดำเนินคดี
ตอนนั้นสารตัดสินจำคุกพ่อเลี้ยงแปดเดือนแล้วนะคะ
จำคุกแปดเดือนพ้นโทษออกมาได้ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ
ยังคงพยายามจะลวนลามพยายามจะบังคับให้ร่วมหลับนอนด้วยเหมือนเดิม
ก่อนเกิดเหตุเธอเดินไปบ้านของเพื่อนบ้าน
แล้วพ่อเลี้ยงก็เดินตามมาแล้วทะเลาะกันอีก
บอกไม่ไหวแล้วบันดาลโทษะ
คว้ามีดปอกผลไม้จ้วงแทงพ่อเลี้ยงไปจนบาดเจ็บสาหัส
พ่อเลี้ยงก็พยายามเดินไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านนะคะ
แต่ก็ไม่ทันนะคะล้มลงสิ้นใจอยู่บนแคร่นั่นแหละ
เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีกับนางสาวสุดารัฐในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ส่งศพนายสายันไปชนะสูตรอีกครั้งที่โรงพยาบาลเกษตรวิสัยนะคะ